ดีเจภูมินะคะก็ไม่อยู่เฉยคุณผู้ชมค่ะ
รวบรวมน้ำใจนะคะจากหลายภาคส่วนค่ะรวมถึงตัวเขาเองด้วยนะคะ
นี่เลยนำของไปบริจาคเป็นข้าวกล่องนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกล่องค่ะ
พร้อมนำเครื่องตรวจค่าหัวใจ สามสิบ เครื่อง
แล้วก็หน้ากากอนามัย หนึ่งพัน ชิ้น มามอบให้กับคุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลนพรัชราชธานีย่านรามอินทาค่ะ
โดยมีหมอเจี๊ยบละนาค่ะลงมารับด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะดีเจภูมิเปิดใจถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า

ปัญหาเรื่องปากท้องเศรษฐกิจที่ตามมาค่ะ
ก็ไม่ต่างจากคลื่นซึนามิสร้างความเดือดร้อนไปทั้งโลก
ดังนั้นเรื่องปากท้องจึงสำคัญค่ะ

อย่างเรื่องดารารีวิวอาหารคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าถือเป็นการช่วยเจ้าของกิจการนะคะ
ผมเห็นความแตกแยกเยอะเห็นดาราลงมาช่วยรีวิวร้านอาหาร
แล้วก็บางทีประชาชนอาจจะไม่เข้าใจ

ทำไมมากินเหมือนราชาในช่วงเวลาที่ทุกคนเดือดร้อนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าลูกจ้างเขาร้อยสองร้อยสามร้อยคนก็ล้ม
ผมมีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านซูชิเชนใหญ่นะครับ

กู้เงินมา ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อที่จะเก็บพนักงานเขาทุกคนเอาไว้นะครับ
เราพยายามรีวิวอาหารเขาแล้วก็โดนด่าจนดาราหลายคนก็ไม่กล้าที่จะรีวิว
ร้านใหญ่แล้วจนตอนนี้พนักงานหลายคนก็ตกงานนะครับ
ก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยกันก็แล้วกันนะคะ
ส่วนนี้เลยค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
คิดให้เป็นเรื่องแบบเหยียดเพศหญิง
เจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าพลาดพลั้งเองค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนตลกชอบโพสต์อะไรขำสไตล์ผู้ชาย

เดี๋ยวนี้เวลาโพสต์อะไรก็คิดแล้วคิดอีก
พร้อมย้ำว่าตนอาจไม่ใช่คนดีที่สุดนะคะ
แต่จะพยายามเป็นคนดีของสังคมให้ได้ค่ะ
พอแฟนคลับที่รักเราออกมาเตือนเราผมลดทันทีเลย
ภาพลักษณ์ในสังคมผมมันพอดีมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็
พอเราพยายามจะทำดีมันก็เจออุปสรรคเยอะนะครับ
แต่ก็มีแฟนคลับนี่แหละที่พี่ต้องลุยพี่ต้องสู้

แต่ผมก็พยายามจะทำอะไรให้มันดีบ้างในรูปแบบของผม
ก็พยายามกันต่อไปก็แล้วกันนะคะ
แต่อาจจะลบภาพแบบมีความแบดบ่อยของดีเจภูมิ
อาจจะลบยากสักหน่อยละกันเพราะว่าเขามาทางนี้
ใช่แต่ก็ดีกว่าไม่แก้ไขอะไรเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ภาพในหัวของดีเจภูมิสำหรับดิฉันนะ
เปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเขายื่นมือมาช่วยเหลือสังคมเยอะมาก
หลากหลายรูปแบบด้วย ทำจริงด้วยนะคะลงพื้นที่จริงด้วย